เรื่องของรัฐสภาใหม่ ตอนนี้ถูกจับตามองไปที่การของงบเพิ่ม แปดพัน ล้านบาท
ในเรื่องของระบบไอทีระบบสารสนเทศ

ทีวีนาฬิกาเรือนละเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับ
และทั้งหมดทั้งมวลก็ถูกมองว่าเป็นการแพงกว่าราคาตามท้องตลาดหรือเปล่า
เมื่อวานก็มีการประชุมกันนะครับ
มีการประชุมกันในส่วนของ การทบทวน ตีกลับงบประมาณ
ที่สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเขามีประชุมกันกว่า หนึ่ง ชั่วโมงเต็มนะครับ
คนที่รับผิดชอบเต็มที่ออกมาพูดกับผู้สื่อข่าว
นั่นก็คือนายสรศักดิ์เพียรเวศเลขาธิการสภาผู้แทนราชดร
บอกว่าผมไม่ดื้อแล้ว ผมไม่ดื้อกับคอรมอพร้อมทบทวนให้อยู่ในความเหมาะสม
บริษัทซิโนไทยยืนยันว่าการย้ายรัฐสภาอู่ทองในจะทำได้ในเวลาที่กำหนด
ห้องประชุมสวจะเสร็จตามกำหนดปีหกหนึ่งปีนี้
และจะเร่งเรื่องของห้องประชุมสอสอให้เสร็จสิ้นในเดือนมีนาคมปีหกสอง
พร้อมกับห้องทำงานของข้าราชการห้องทำงานของสมาชิกและห้องประชุมกรรมาธิการ
ส่วนเรื่องของอะไรบ้างล่ะคุณ
ผมย้อนพูดถึงคุณสมบัติพิเศษหน่อยได้ไหมคุณ
เมื่อวานคุณสรศักดิ์พูดถึงไมโครโฟนคุณสมบัติพิเศษนะ

เขาบอกมีระบบสแกนนิ้วใช้แสดงตัวตนสมาชิกรัฐสภาอย่างชัดเจนได้
ตอนลงมติเอามาใช้แทนระบบเสียบบัตรได้
ที่หากมีปัญหาเรื่องของการเสียบบัตรแทนกัน
เราก็ใช้ระบบนี้ที่มันจะเชื่อมต่อกับจอคอมพิวเตอร์
สามารถเห็นหน้าผู้อภิปรายได้เอามาใช้ซะเลย
มันเป็นระบบที่แก้ปัญหาหลายอย่างนอกจากเรื่องของเทคนิคแล้ว
ส่วนนาฬิการาคา เจ็ดหมื่น บาทจะติดตั้งทั่วอาคารรัฐสภาแห่งใหม่นี้
ที่มีพื้นที่ตั้งสี่แสนกว่าตารางเมตร
เดินตรงกันหมดทั้งสภา

ถ้างบไม่พอก็ไม่เอา
เดี๋ยวเอาเป็นระบบอาณาล็อกก็ได้

แต่ถ้าเป็นระบบดิจิทัลมันจะเป็นตัวเลขนะครับ
โดยนายสรศักดิ์บอกแบบนี้นะครับ
เรื่องของไมโครโฟนทีวีนาฬิการาคาแพง

คงอยู่ได้แค่ดิจิทัลหรือว่ายุคอนาล็อก

ไฟเกิดช็อตสมาชิกตายจะทำยังไง

แต่ถ้าต้องลดก็ต้องลดนะครับ
แต่ก็ยืนยันนะว่าระบบสื่อสารในอาคารรัฐสภา

ขณะที่นายสุชาติโรธทองคำรองเลขาธิการสภาพผู้แทนราชดร
ในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่
ชี้แจงเรื่องของการขออนุมัติงบประมาณดังกล่าว
บอกว่าเป็นการขออนุมัติงบประมาณตามแผนเดิม
ที่ถูกตัดออกในสมัยประมูลการก่อสร้าง
เคยถูกตัดออกและลดงบลงเหลือ สามพัน ล้านบาท
แต่ทีนี้พอมาถึงยุคปัจจุบันมันไม่พอหรอกเมื่อไปเปรียบเทียบกับราคาต่างนะครับ
แต่เรื่องนี้จะต้องมีการจัดสรรเพิ่มเติม
เพื่อให้สอดคล้องกับการเร่งรัดย้ายสถานที่
ไปยังอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ภายในสิ้นปีนี้
ยืนยันว่าการอนุมัติงบจัดซื้อ
เป็นไปตามการสำรวจความต้องการของคณะกรรมการที่สภาตั้งขึ้น
แต่เมื่อมีผู้ท้วงติ่งคณะกรรมการก็จะตัดทิ้งนะครับ
ด้านของนายพรเทพฤทัยเจริญราบ
บอกว่าเป็นการออกแบบตามความต้องการ
และการใช้งานของสภาผู้แทนและวุฒิสภา
อย่างนาฬิการะบบดิจิทัลเรือนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
จะสามารถลิงก์สัญญาณดาวเทียมได้ด้วยนะ
ทำให้เวลานาฬิกาทั้งสภาเป็นเวลาเดียวกัน
ขณะที่ห้องประชุมเป็นระบบดิจิทัลทั้งหมด
บันทึกเสียงภาพและการแสดงตนของสมาชิก
เพื่อแก้ปัญหาการเสียบบัตรแทนกันผ่านไมโครโฟน
ราคาเท่าไหร่นะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท

แล้วก็ยังมีระบบจอทัชสกรีน
เวลาโหวตลงมติหรือสแกนนิ้วบันทึกการแสดงตนด้วย
อันนี้มันจะเป็นชุดเดียวกับที่ติดมากับไมค์
โดยชุดไมโครโฟนตัวละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
ให้แพนมาหาสมาชิกเมื่ออภิปรายได้อีก

ส่วนโทรทัศน์เครื่องละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
คนก็ไปสำรวจราคาตามตลาดบอกว่า
โทรทัศน์หกสิบกว่านิ้วมันแพงสุดก็แสนสองเอง
เขาบอกว่าเนื่องจากจะต้องใช้งานเป็นเวลานาน
จึงต้องเลือกใช้เกรดดี
ที่เปิดใช้งานได้นานกว่าปกติ
และที่สำคัญสีไม่เพี้ยนสีไม่ตก
ดังนั้นก็ต้องอยู่ในขั้นตอนในการรับฟังความจำเป็นนะครับ
เพราะว่าเราก็อยากจะเห็นรัฐสภาใหม่
เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วก็มีอุปกรณ์ครบครันด้วยนะครับ